คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศการแสดงความอาลัยในหลายพื้นที่กันบ้างนะคะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก็มีการจัดพิธีจุดเทียนส่องไฟ
ส่งพ่อสู่สวรรคาลัยที่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสสามนะคะ
ซึ่งที่นี่ค่ะในหลวงราชการที่เก้า
เคยเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอาคารเรียนในสมัยอดีตค่ะ ที่สนามกีฬาโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม จังหวัดสุพรรณบุรี นายสุพีพัฒน์จองพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธาน
ในพิธีจุดเทียนส่องไฟส่งพ่อสู่สวรรคาลัย
โดยมีพระอาจารย์เรวัตวัดเขาวัง พระนักพัฒนาอำเภอด่านช้าง
นายคำรณรูปสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม
เป็นประธานร่วมจัดงานพร้อมด้วยประชาชนทั้งในอำเภอด่านช้าง
และอำเภอใกล้เคียงอีกกว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะ
รวมถึงชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงด่านช้าง ก็ร่วมใจในการทำกิจกรรมแสดงความอาลัยครั้งนี้ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
อย่างปวลีพรพิมล น้องฮายชุติมาสิงห์ใจชื่น ศิลปินไทยรัฐทีวี
และกลุ่มนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งที่เป็นลูกหลานชาวด่านช้างเข้าร่วมงานกว่า สิบ คนค่ะ
โดยมีการแปรขบวนแสดงความอาลัยพร้อมข้อความด่านช้างรักพ่อ
หลังจากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นำเทียนชัยจุดต่อให้กับผู้ที่มาร่วมพิธี
กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
พร้อมกันร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี โดยได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ประดิษฐานบนแท่นพิธี
หน้าต้นพิกุลขนาดใหญ่อายุกว่า สี่สิบ ปี ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงปลูกไว้
เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอาคารเรียนค่ะ
ที่บริเวณแหลมพรมเทพตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ประสบกรณิกรชาวภูเก็ตทุกหมู่เหล่าและนักท่องเที่ยวรวมกว่า สองหมื่น คนครับ
แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์เพื่อร่วมกันแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสครบ สามสิบ วันแห่งการเสด็จสวรรคต
โดยมีนายโชคชัยเดชอมรทันผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
โดยก่อนพิธีจุดเทียนถวายอาลัยจะเริ่มต้นขึ้น
ระดับด้วยทงชาติและไฟรอบลำเรือ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนำร้องเพลงชาติ

ถวายความอาลัยและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือนะคะไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะ
นี่ก็คือบริเวณลานอนุสวรีสามกษัตริย์
นายพุทธิพงศ์สิริมาตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้เปิดกิจกรรมตามผางปฏิษตามโกม
บูชาพระเจ้า น้อมถวายพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยมีประสบกรณิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ก่อนที่จะรวมใจกันจุดผางประทีป สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวง
เพื่อน้อมถวายอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
และเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์มีต่อประสบกรณิกร
ถือเป็นกิจกรรมหลักกิจกรรมหนึ่งในการจัดงาน
ประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ผางปะติดถือว่าเป็นเครื่องสักการะบูชาในพระพุทธศาสนา
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของชาวล้านนา
ในประเพณีลอยกระทง หรือว่าที่เราเรียกเป็นภาษาเหนือนะคะ
ว่าประเพณีเดือนยี่เป็งนั่นเองค่ะ